แต่เจ้าหนี้ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาทำร้ายลูกหนี้นะคะ
คราวนี้จะให้ดูค่ะเป็นแก๊งเงินกู้โหด
ฝั่งลูกหนี้นะผู้หญิงผู้ชายเขาอยู่ในห้อง
ฝั่งเจ้าหนี้มาเลยค่ะเป็นชายชะกันสองคน
บุกมาชกตาเลือดออกดั้งหักปากแตก
แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะเชื่อดคอด้วยค่ะ

มันคิดว่ามันเก่ง ไอ้เนธนะกูจะไปยิงเอาคนไปยิงทิ้งเมื่อไหร่ก็ได้

โอ้ยจะเชือดคอจะยิงทิ้ง ใช่ค่ะ โอ้ขู่กันขนาดนี้นะ
ผู้ชายสองคนนี้เขาเข้ามาในห้องพักนะคะของฝั่งลูกหนี้ที่อาศัยอยู่กับแฟนนุ่ม
ลูกหนี้เนี่ยก็คือนางสาวเบียอายุ ยี่สิบสาม ปีค่ะ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่อำเภอโนนสูงของโคราช
ทำร้ายร่างกายนะทางคุณเบียร์เองรวมถึงแฟนนุ่มแล้วก็ขู่ว่าจะฆ่าปาดคออีก
ถ้าเกิดว่าไม่ใช้หนี้นะเหตุการณ์มันเพิ่งเกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชมเมื่อสองสิงหาที่ผ่านมา
คุณเบียร์บอกกับนักข่าวนะบอกว่าดูสภาพสิโอ้โห จมูกนี่ดั้งหักนะคะ
ที่เห็นเลือดไหลออกมาจากจมูกแบบนี้ปากก็แตกด้วยโดนชกตาไปสามสี่ที
เบ้าตาเลือดไหลออกมาหน้านี่บวมปูดไปหมดเลยค่ะ
คุณเบียร์บอกว่าวันนั้นเขามากันนะเจ้าหนี้
มากันกับเพื่อนอีกคนนึงแล้วคุณเบียร์คุณเบียไปยืมตังค์
ไปติดตังค์เขาอยู่เท่าไหร่อะคือคุณเบียร์น่ะ
เคยไปกู้เงินมาสี่ครั้งเอ่อครั้งแรกเนี่ยห้าพัน

ครั้งที่สี่ เจ็ดพันห้าร้อย รวมแล้วยอดคือ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท
กู้มาสักปีนึงแล้วทีนี้ต้องจ่ายดอกเบี้ยร้อยละยี่ค่ะ
ร้อยละยี่สิบให้กับเจ้าหนี้ที่ผ่านมาเนี่ยนะ
คุณเบียร์ก็ส่งดอกตรงบ้างไม่ตรงบ้างคือถ้าเกิดมีตังค์ก็จ่ายตรงอะ
คุณผู้ชมล่าสุดฝั่งเจ้าหนี้บุกมามาถึงห้องพัก
บอกว่าเอางี้จากเดิมที่คุณเบียร์จ่ายดอกนะ
วันละพันขอเพิ่มเป็นวันละสองพัน
คุณเบียร์ไม่มีตังค์ไม่รู้ว่าจะไปหาตังค์จากที่ไหนมา
ปรากฏว่าเจ้าหนี้บุกมาทำร้ายขู่จะฆ่า

เขาก็เข้ามาเขาก็มามาลุกให้ดึงหนูนอนอยู่อะค่ะ
ก็มาตีมาต่อยลุงค่ะ แล้วแฟนเข้ามาก็
เหมือนมาห้ามไว้เขาก็ไม่ฟังแล้วเขาก็ยังต่อยซ้ำอยู่
เขาไม่ได้ขู่แค่หนูนะเขาขู่คนรอบข้างหนูด้วย
ซึ่งแฟนเขาก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับหนูด้วย
คมครูว่าจะอยู่ที่นี่ไม่ได้อะไรอย่างนี้
จะขู่ฆ่าอุ้มไปนั่งยางอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วทางฝั่งคุณเบียร์เองนะคุณเบียร์ก็บอกว่ากลัว
อยู่ห้องไม่กล้าอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็ห่วงเรื่องความปลอดภัย
ทั้งตัวเองทั้งครอบครัวนี่คุณเบียร์ต้องย้ายไปอยู่บ้านญาติแล้วนะ
ที่เอาเอามาให้ดูเอกสารเนี่ยค่ะเป็นใบลงบันทึกประจำวัน
ก็ไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ช่วยตามตัวคนที่ก่อเหตุเนี่ย
มาดำเนินคดีหน่อยเพราะว่าฝั่งนั้นน่ะ
พวกที่เป็นแก๊งเงินกู้ค่ะเขาบอกด้วยนะว่าเขารู้จักนายตำรวจ
คุณเบียร์เองก็ยิ่งกลัวไปอีกว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าฝั่งนั้นน่ะ
หนี้เขารู้จักนายตำรวจแล้วเธอจะได้รับความเป็นธรรมไหม
ฝากตำรวจดำเนินการด้วยนะคะ อืมค่ะ